พาไปที่สระบุรีนะคะ เพราะว่าที่นี่เกิดเหตุการณ์อันธพาลครองเมืองเกิดขึ้นเมื่อก่อนจะต้องเป็น สองสี่เก้าเก้า
ตอนนี้เป็นสองห้าหกหนึ่งค่ะเป็นกลุ่มชายชะกันยี่สิบกว่าคนพกทั้งมีดพกทั้งไม้
มารุมทำร้ายผู้ดูแลตลาดนัดรถไฟ เหตุการณ์เกิดขึ้นสายเมื่อวานนี้เองนะคะ
ไฟยังสว่างฟ้ายังสว่างอยู่เลยเนี่ย วิ่งกันไม่แคร์ใครเลยนะคะ โอ้โห
เป็นตลาดนัดรถไฟสระบุรีตำบลปากเพียวค่ะ คลิปเนี่ยคือจากคนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาหยิบมือถือมาถ่ายเอาไว้
เป็นชายชะกันกว่า ยี่สิบ คน สวมเสื้อยืดแขนสั้นสีน้ำเงินกับสีเขียวเข้ม
บางคนก็สวมหน้ากากอนามัยปิดบังใบหน้า ยกพวกกันมาทั้งไม้ทั้งมีดไล่ทำร้ายผู้ดูแลตลาดนัดรถไฟสระบุรีค่ะ
พ่อค้าก็ดีแม่ค้าก็ดีลูกค้าก็ดีโอ้โห ไม่รู้จะหนีไปทางไหนดีเลยเพราะว่ากลัวจะถูกลูกหลงเอานะคะ
โดยหลังจากที่เขาอาละวาดกันจนหนำใจแล้วแล้วกลับไปเนี่ยก็ปรากฏว่ามีผู้ดูแลตลาดบาดเจ็บถึงสามคนก็ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้วก็ยังมีทรัพย์สินเสียหายหลายรายการด้วย
สอบถามตำรวจสภเมืองสระบุรีก็บอกนะคะว่าลูกเขยของผู้บาดเจ็บเนี่ยไปแจ้งความแล้ว
ตอนนี้สอบปากคำผู้บาดเจ็บไปสองคนละเป็นเจ้าหน้าที่เก็บค่าเช่าแผง
แต่ก็ยังไม่สามารถตอบได้นะคะว่าผู้ก่อเหตุคือใคร
และสาเหตุที่มารุมทำร้ายกันแบบนี้เป็นเพราะอะไร
เพราะว่าตัวผู้บาดเจ็บเองเขาก็บอกเขาไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใครเลย
ส่วนผู้บาดเจ็บอีกคนนึงเป็นหุ้นส่วนของตลาดนัดรถไฟสระบุรีด้วย
คนที่เจ็บหนักเลยนะคะก็เลยยังไม่สามารถให้ปากคำได้
ตำรวจก็จะเร่งสอบปากคำพยานแล้วก็ตรวจดูภาพจากกล้องวงจรปิด
เพื่อจะติดตามตัวผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีให้ได้โดยเร็ว
แล้วก็มีการไปเตือนไปบอกวัยรุ่นไม่พอใจก็เลยเอาพวกมารุมทำร้ายกัน
สุดท้ายก็ต้องรอให้ตำรวจเขาสอบสวนก่อนว่าเป็นอย่างไรนะครับ